ก็ประกาศออกมายี่สิบสามคนนะครับชุดสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย
สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับวันที่แปดถึงสิบสี่
มิถุนายนนี้ก็มีกำหนดเดินทางไปประเทศอุเบกิสถาน
คืนนี้นะครับเวลาห้าทุ่มตรงคนที่หลุดออกไปก็มีพิชาอุทรา
แล้วก็เฉลิมศักดิ์อักขีนะครับรวมทั้งสุปโชคสารชาติที่ขอถอนตัว
แล้วก็วิสรุธอิมอุระที่บาดเจ็บถอนตัวไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ
ไปดูยี่สิบสามคนกันหน่อยครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็
ผู้รักษาประตูก็สามตัวเก่านะครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
กวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็กิตติพงศ์ภูแถวเชือกนะครับ
แดนหลังนะครับ ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นสามคนด้วยกันครับ
ธีรทรบุญมาทันศาสลักไหประโคนพรรษาเหมวิบูลย์
แล้วก็จักรพันธ์ไพรสุวรรณจาก บี จี ปทุมนะครับ
ธนบุญเกษารัฐจากการท่าเรือทิสตองโดจากแบงคอกยูเนเต็ด
สุพนันบุรีรัตน์จากสมุทรปราการซิตี้แล้วก็
พีรพัฒน์โนชชายาจากแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
ส่วนกองกลางนั้น บี จี ปทุมมาสี่คนนะครับ
สหรัฐอยู่เย็นชาววัดวีรชาติวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์บดินทร์ผาลานะครับแล้วก็ประกรณ์เปรมพักจากการท่าเรือสองคนด้วยกันนะครับ
ส่วนแบงคอกมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์วีระเทพป้อมพันธ์นะครับ
แล้วก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับส่วนแดนหน้านำโดย เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ
จากบีจีปฐุมยูเนเต็ดอดิศักดิ์ไกรสอนจากการท่าเรือ เอฟซี
แล้วก็ชายาวัฒน์ศรีนาวงศ์จากสมุทรปราการซิตี้ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ
แกรมของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้งสามนัดด้วยกันนะครับวันที่แปดมิถุนายนพบมาลดีฟ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนพบศรีลังกา
เข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็นัดสุดท้าย
วันที่ สิบสี่ มิถุนายนพบอุซเบกิสถานเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ